วินิจฉัยโรคที่ถูกต้องและแม่นยำ
จะทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ใช่ครับ
ใช่แล้วนะคะซึ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิศนุโลกค่ะ

เป็นโปรแกรมวินิจฉัยโรคลิ้นหัวใจรั่ว
ซึ่งทำให้ทางโรงพยาบาลพุทธชินราชเคยนำไปใช้
และทำให้ผลประกอบการออกมาดี
วินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้องเลย

สำหรับการสแกนการตรวจคลื่นหัวใจ
ถูกคิดค้นและพัฒนาโปรแกรม
ในการคัดกรองโรคลิ้นหัวใจ
โดยนายสุวรรณาถาวรรุ่งโรธ
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีหัวใจและทรวงอก
คณะสหเวชศาสตร์และนายภัยศาลมุนีสว่าง
อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์
วิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ
ซึ่งโปรแกรมจะคัดกรองผู้ที่มีความผิดปกติทางหัวใจด้วยการฟัง
และสามารถส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลที่มีแพทย์เฉพาะทางได้ทันท่วงที
โดยเครื่องฟังตัวนี้นะคะมีถึงสิบสองจังหวะ
โดยได้มีเครื่องมือตรวจขนาดสามคูณสามเซนติเมตร
ซึ่งการพัฒนาโปรแกรมคัดกรองโรคลิ้นหัวใจ
จะช่วยวินิจฉัยการฟังเสียงหัวใจได้อย่างถูกต้องมากขึ้นค่ะ
ช่วยให้ผู้ที่มีความผิดปกติได้รับการคัดกรอง
ก่อนที่จะส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลซึ่งมีแพทย์เฉพาะทางต่อไป
โดยผู้วิจัยต้องมีอุปกรณ์รับสัญญาณเสียง
กรองเสียงรบกวนและขยายเสียงสัญญาณ
ได้ยินเสียงที่ผิดปกติที่ชัดเจนขึ้น
แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่โปรแกรมที่เขียนขึ้น
คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ
ก็จะแสดงผลสัญญาณเสียงหัวใจว่า
เสียงที่ได้ยินคุณหมอได้ยินปกติหรือผิดปกติ

ใช่ค่ะเอาเครื่องมือแบบนี้ไปวัดก่อน
และจากนั้นก็ส่งสัญญาณต่อมาที่ตัวรับอีกทีหนึ่ง

คุณหมอทำงานง่ายขึ้นนะมีโทรศัพท์มือถือก็วินิจฉัยโรคได้รวมทั้ง

ปัจจุบันแพทย์โรงพยาบาลพุทธชินราช
นำไปใช้วินิจฉัยโรคจริงแล้ว
และจะผลิตให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นสำหรับการทำงาน
ซึ่งแพทย์ชนบทในพื้นที่ต่างๆ สามารถนำไปใช้ได้ด้วยนะคะ

เรามีทั้งเรื่องของอาชีพเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ